หนุ่มคนนี้ต้องบอกว่าโหปล่อยซิงเกิ้ลออกมาดังเป็นพลุแตกทุกเพลงนะคะ
อย่างเพลงรักติดไซเรนหรือว่าจะเป็นเพลงดีล่าสุดค่ะ
ถ่ายทอดความรู้สึกหนุ่มที่จริงใจ

ดีใจครับแล้วก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกๆคนที่แบบเหมือนให้ให้ให้โอกาสผมได้แบบทำอะไรเยอะมากๆ
เราแบบได้เริ่มตั้งใจตั้งใจจะทำตามความฝันเราจริงๆอะ
ก็มีคนให้โอกาสที่เราที่เราจะได้ทำมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพลงช้าเลย
แล้วก็เป็นโปรเจกต์ของพวกเราที่เราแบบตั้งใจทำกันมานานมาก